จบนะคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะที่ฉันนำเหนอมากเลย
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะบอกว่าทนสุดแล้วสุดจะทนแล้วจะไม่ทนอีกต่อไปนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นลุงขี้เมาอะค่ะผู้หญิงคนนี้เดินผ่านมาไปขอยี่สิบบาท
ขอยี่สิบบาทสิปรากฏว่าผู้หญิงไม่ให้ลุงขี้เมาคนนี้ค่ะ
ประจานหยาบคายลามปามไปถึงพ่อแม่เธอเธอบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ถ่ายคลิปให้เราได้ดูเช้านี้ค่ะ
เออชาวเน็ตหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ

คือความเห็นจากชาวเน็ตบางส่วนเขาบอกว่า
โถอย่าไปถือคนบ้าอย่าไปว่าคนเมา

เขาบอกว่าไม่ได้เขาต้องถ่ายให้สังคมเห็น
เพราะผู้ชายคนนี้จริงแล้วเป็นผู้ชายที่สติสมประกอบนะ

ก็จะชอบด่าทอหยาบคายลามปามไปถึงพ่อแม่ของเขาอะไรแบบนี้
เขาก็เลยบอกว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก

แต่ว่าชาวเน็ตบางส่วนเขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วย
ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้เขามีมีดหรือเขามีอาวุธเนี่ย

เกิดเขาสติไม่สมประกอบจริงควบคุมอารมณ์ไม่ได้

บาดเจ็บถึงขั้นตายเสียชีวิตก็ได้นะคะ
ผู้หญิงคนนี้แหละแต่ว่าที่สุดแล้วเราก็ถามเธอนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าเจอลุงคนนี้นั่งคุกเข่าอยู่ริมฟุตบาท
พอเธอเดินผ่านลุงก็เอ่ยปากเลย

แต่พอเธอปฏิเสธไม่ให้กลับถูก
ลุงคนนี้ด่าด่ายับเลยค่ะ
หยาบคายเช่นดอกสีทอง ชาติหมาอะไรแบบนี้นะคะ

เออใช่นะควักมือถือมาถ่ายไม่ทันตอนนั้นนะ
ลามปามไปถึงพ่อแม่ทำนองว่าพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนลูกเลย
อะไรแบบนี้เธอก็เลยไม่ไหวแล้วฟิลขาดค่ะ

เดินตามไปถ่ายคลิปแบบนี้ไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ผู้หญิงคนที่โพสต์ยังบอกอีกด้วยนะคะ

ลุงคนนี้แกสติสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะ
แต่เป็นคนติดเหล้ามักจะแกล้งบีบน้ำตาหาเรื่องของเงินคนอื่นไปทั่ว
อ้างว่าไม่มีเงินกลับบ้านบ้างไม่มีเงินกินข้าวบ้าง
บางคนรู้รู้สึกว่าเอ๊ะเออให้ไปเถอะ

แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่ารู้ไหมว่าคุณกำลังทำบาป
เพราะลุงเนี่ยเอาเงินไปซื้อเหล้าแล้วก็มานั่งกิน
แล้วถ้าเกิดว่าลุงนั่งกินแล้วลุงไม่มีสติไปทำร้ายคนอื่นเนี่ย
กลายเป็นว่าทำบาปนะฮะสุราเมาเป็นระยะระยะเนี่ย
ใช่ไหมคะผู้หญิงคนนี้เขามองในมุมนั้นไงคะ
ก็เลยอยากวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบก็น่าจะเป็นตำรวจสพเมืองสมุทรสาครนะคะ

เจอใครที่แบบว่าเราอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือนะ